ที่ชัยนาธนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกชายใช้มีดฟันพ่อพ่อในอายุแปดสิบแล้ว
เจ็บนะฮะเจ็บหนักเลยนะครับตอนนี้สาหัสเลย
สาเหตุก็คือไปขอเงินนะขอเงินพ่อกับแม่นะ
ทีแรกขอแม่ก่อนแม่ไม่ให้โมโหทำอะไรไม่ได้ฟันพ่อเลยฮะ
โอ้โหแล้วพ่อแปดสิบแล้วค่ะ ค่ะพ่อไม่มีแรงสู้หรอกค่ะ
โอ้โหนี่ฮะเลือดนี่เต็มเลย
เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพสันคบุรีจังหวัดชายนาฏ
แล้วก็ชุดกู้ภัยก็ไปนะครับที่บ้านหลังนี้
หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลห้วยกรดที่อำเภอสรรคบุรีนะครับ
เหตุเกิดบนชั้นล่างของบ้านนายโพอายุแปดสิบปีมีบาดแผล
ถูกฟันถูกแทงเข้าไปหลายจุดตามร่างกายเลือดนี่ไหลเต็มไปหมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายวิชัยอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกชายแท้ของนายโพ
ใช้มีดทำครัวมาฟันมาแทงพ่อแบบไม่ยั้งตอนนั้นพ่อนอนอยู่บนเปรย์
ไม่ทันตั้งตัวต่อให้ตั้งตัวก็คงสู้ไม่ไหว
เนี่ยฮะมีดเล่มนี้ครับ เบลเลอร์เลยนะฮะ
พอฟันพ่อแล้วก็หลบหนีไป
น้าของผู้ที่ก่อเหตุนะ ชื่อว่านางลั่นธมอายุหกสิบ
เป็นน้าของนายวิชัยผู้ต้องหาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นเธออยู่ที่ครัว แล้วนายวิชัยที่เป็นหลานชาย
เดินถือมีดเข้ามามาขอเงินแม่
แม่ของนายวิชัยเนี่ยเป็นพี่สาวเธอก็ อยู่แถวในบ้านนั่นแหละ
แต่แม่ไม่ให้หลานชายไม่พอใจด่าแม่อยู่
ด่าแม่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
จนแม่ทนไม่ไหวเดินหนีเข้าไปหลบในห้อง
นี่ฮะเพราะว่าลูกชายถือมีดอยู่ด้วย
ตอนนั้นในโพที่เป็นพี่เขย ที่นางลั่นธมเขาเล่าให้เราฟังนะครับ
นอนอยู่ที่เปรย์ นายวิชัยพอเห็นแม่เดินหนีเข้าห้อง
ถือมีดมามาถึงเจอพ่อฟันเลยฮะ
ตอนนั้นนางลั่นทนเขาก็เห็นนะ ค่ะ
เขาก็พยายามตะโกนร้องห้ามอยู่หลายครั้ง
แต่นายวิชัยไม่ไม่ฟังเลยนะครับแล้วยังขู่น้าด้วยบอกอย่ามายุ่ง
นะนางลั่นธมก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
ระหว่างนั้นนั่นแหละ ตัวในโพเองเนี่ยถูกฟันไปตอนแรกก็พยายามวิ่งหนีนะ
แต่นายวิชัยยังไม่หยุดนะครับวิ่งตามไปฟันไปแทงพ่ออีกนะ
เพื่อนบ้านมาถึงแล้วก็มาช่วยได้นะครับ
ส่วนนายวิชัยก็ฉวยจังหวะหลบหนีไป นายโพนะครับ ได้รับบาดเจ็บ
ถูกฟันเข้าที่ฝ่ามือซ้ายหนึ่งแผลแล้วที่แผ่นหลังช่วงวิ่งหนี ประมาณสิบแผล
ถนอมซึ่งเป็นภรรยาของคนเจ็บแล้วก็เป็นแม่ของคนก่อเหตุ
บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
ต้องกินยาเป็นประจำก่อนหน้านี้คือดมกาวหนักมาก
โอ้โห จนแบบโอ้โห อาการจิตประสาทประสาทหลอนไปหมด
พฤติกรรมของลูกก็คือไม่ทำงานแล้วก็จะชอบมาขอเงินแม่
ขอทีนึงก็สองร้อยสามร้อยบาทโอ้โหของไม่ได้น้อยนะฮะ
ขอทีหนึ่งสองร้อยสามร้อยนี่คนก่อเหตุถูกจับได้แล้วนะครับ
แล้วถ้าแม่ไม่ให้เนี่ยก็จะถูกทำร้ายร่างกายนะ
ขู่จะเผาบ้านก็มี เมื่อคืนที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยมาขอเงินนะ
แล้วเธอบอกว่าเธอให้ไปละหนึ่งร้อยบาทแต่พอมาตอนเช้ามาขออีก
แต่ว่าแม่ไม่ให้แล้วเพราะแม่เองก็มีติดตัวอยู่แค่สองร้อยบาท
ลูกก็เลยโมโห แม่ก็เดินหนีเข้าห้องแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น

เพาพลาดด้วยแล้วแม่จะดูอย่างไร
ยุคนี้ภาวะแบบนี้ขอวันละร้อยสองร้อยแม่จะเอาจากไหนมาให้

ใช่ไหมแล้วก็ไม่แคล้วเอาไปซื้อกงซื้อกาวมาดมอีก
พ่อเลยพ่อเจ็บสาหัสเลยนายคนนี้ครับเสื้อส้มคนนี้
ถูกจับได้เมื่อช่วงบ่ายนะครับหลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีไปนะแต่ว่าตำรวจตามจับจนได้ นายวิชัยบอกว่าทำไป
เพราะโมโหนะแต่จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีประวัติรักษาอาการทางจิตประสาท
ตอนนี้ก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจิตเวทนครสวรรค์นะครับ

ถ้ามีลักษณะอาการแบบนี้จริงก็ต้องให้รักษาจนหายก่อนนะฮะ
อ่าแล้วก็ต้องมาถูกดำเนินคดีต่อนะครับ ค่ะ
แจ้งข้อหาไว้คือพยายามฆ่านะฮะอ่า

ถ้ามีอาการทางจิตจริงก็รักษาให้หายก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมารับโทษ